เป็นเหตุที่แบบโหดเลยนะคะ

คือสามีเป็นชาวเมียนมาภรรยาเป็นคนไทย
ปรากฏว่าสามีเนี่ยนะคะเอาสากเนี่ยทุบหน้าผากภรรยาชาวไทยจนกระโหลกยุบ
แล้วก็ฆ่าเอามีดปาดคอเอาแป้งทาด้วย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
นี่เป็นตำรวจจากสพบ้านฉางที่ระยองนะคะ
ตอนแรกเขาได้รับแจ้งเหตุก่อนว่ามีสามีเนี่ย
เอาอาวุธมีดทำร้ายร่างกายภรรยาที่เป็นคนไทยจนตายเลยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปที่แคมป์คนงานถนนซอยประชุมมิตรเจ็ด
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ซึ่งตรงนั้นนะคะที่แคมป์เนี่ยนะก็เป็นเหมือนกับที่พักสองชั้นก็ปลูกเรียงๆติดๆกันนี่แหละ
แล้วตัวภรรยาชาวไทยอยู่ที่ห้องชั้นล่างของอาคาร
ผู้ตายเนี่ยคือนางปาริดะคูโนอายุห้าสิบปี
มีแผลที่คอเป็นแผลยาวเลยนะสิบเซน
แล้วตำรวจเขาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้ค่ะ
ชื่อว่านายโซเพอูอายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมา
ซึ่งเป็นสามีก่อเหตุฆ่าเมียนะคะ
ทีนี้ ถามนายจ้างนายจ้างบอกว่าได้มาตามตัวในโซลูกจ้างเลยนะที่ห้องพัก

พอมาถึงเนี่ยเห็นว่านายโซอยู่ในห้อง
แล้วส่วนนางปริดาภรรยาเนี่ยนะคะนอนห่มผ้าอยู่บนที่นอน
ทีนี้นายจ้างก็เลยสงสัยไงก็ถามโซทำไมเมียยังนอนอยู่อีก
แต่ตอนนั้นในโซเลิกลักแล้วค่ะปิดประตูห้องใส่นาย
แล้วนายก็พยายามเรียกอีกสุดท้ายนายโซรับนะ
รับสารภาพว่าฆ่าเมียตายแล้วแล้วเปิดผ้าห่มน่ะ
ให้นายจ้างอะดูหน้าดูหน้าของภรรยาที่นอนตายอยู่อะ ครับ
คุณผู้ชมหน้าซีดแล้วก็มีคราบเลือดเต็มฝาผนังไปหมดเลยนะคะ
ทีนี้พอตำรวจมาจับกลุ่มตัวได้ตำรวจก็ต้องเอาตัวในโซไปสอบปากคำ
ทีนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้แบบคล่องนะคะก็ต้องผ่านล่าม
ทีนี้ก็เล่าให้ฟังว่ามีปากเสียงกันทะเลาะกันกับภรรยา
เพราะว่าภรรยาเนี่ยขี้บนบนไปหมดทุกเรื่องเลย
แล้วที่มันปวดใจมันบาดใจที่สุดเนี่ย
ทีนี้น้อยใจค่ะน้อยใจถึงขั้นตัดอวัยวะเพศตัวเองประชดนะ
หัวหน้างานเนี่ยเขาแบบตกใจเลยอะรีบพาไปโรงพยาบาล
เย็บแผลที่อวัยวะเพศคือตอนนั้นที่เย็บแผล

ทีนี้ยังไม่จบแค่นั้นไง
พอเย็บแผลเสร็จกลับมาถึงแคมป์ปั๊บ

แล้วก็เอามีดทำครัวมาปาดคอจนเมียตาย
เอาแป้งมาทาที่คอเอามาทาที่ใบหน้าแล้วก็ห่มผ้าให้เมีย
ทีนี้พยายามจะปกปกปิดความผิดไงคะทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำเหมือนกับเมียเนี่ยนอนหลับอยู่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่รอดนะคุณผู้ชม
แล้วก็ศพของภรรยาก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดนราธิวาสแล้วนะคะครับ